คืออันนี้ไม่ใช้ชื่อย่อไม่ใช้อะไรกันเลยนะ
บังแจ๊กทนายตั้มบอกนะผมไม่ได้บอก

ตั้มบอกบังแจ๊กแหละราชาไฮเดอร์แหละ
เพราะอะไรอะคุณตั้มคุณสิทธา
ทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดครับเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนบอกว่า
เหตุที่เชื่อแบบนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้บางแจ๊กเนี่ยไลน์ไปหาสสวันอยู่บำรุงนะครับ
แล้วก็ขู่จะเปิดเผยข้อมูลที่คุยกับคุณแตงโม
เปิดเสียงเป็นคลิปเสียงสสวันเนี่ยคุยกับคุณแตงโมจริงนะฮะ
แต่ดูจากการโพสต์เนี่ยออกแนวเกลียนนี่ครับอันนี้ฮะที่ มีคนมีคุณวันเอามาเปิดเผยนะครับ
ซึ่งธนายตั้มก็ฝากถึงคนที่ทำเรื่องนี้ว่าควรเคารพสิทธิส่วนบุคคล
ไม่มีใครรู้ได้เลยว่าสิ่งที่นำมาเปิดเผยหรือเผยแพร่เนี่ย
อยู่ในขณะนี้เนี่ยทำไปเพราะอยากจะคลี่คลายคดี
หรือแค่แค่อยากจะสร้างกระแสเท่านั้น
ทนายเดชากิติวิทยานันต์บอกถึงเรื่องนี้นะครับว่าได้คุยกับคุณแม่พนิดาแล้ว
แม่ยืนยันว่าแม่ไม่ได้ทำส่วนใครเป็นคนทำก็ไม่ทราบได้อาจจะไม่ใช่
อาจจะใช่บังแจ๊กหรือไม่ก็ไม่ทราบ
อยู่ในสำนวนสอบสวนที่ตำรวจส่งอายการหมดแล้ว
แต่จริงคุณแม่พะนิดาเนี่ยคุณผู้ชมครับ
ท่านยัง คล่องใจสงสัยรูปในโทรศัพท์ของคุณแตงโม
ที่มีอยู่สองคลิป ซึ่งเป็นรูปก่อนที่คุณแตงโมจะตกเรือ
ว่ามีการทะเลาะและทำร้ายร่างกายด้วยหรือไม่
ซึ่งก็ยังไม่มีความชัดเจนจึงได้แนะนำให้คุณแม่พะนิดา
รับฟังไว้ก่อนแล้วก็นำไปนะฮะ เพิ่มนะครับอยู่ในสำนวนให้กับ
อายการเรียบร้อยแล้ว ต่อมาทนายเดชาโพสต์เฟซบุ๊คครับ
อันนี้ก็แม่ดุเดือดหน่อยระบุถึงแฮสแท็ก ทฤษฎีสมคบคิด
ช่วงใกล้เผาคุณแตงโมและอายการกำลังจะยื่นฟ้อง
คดีต่อสารจังหวัดนนทบุรี คนที่หนึ่ง อยู่ต่างประเทศ
ชอบหลอกล่อผู้เสียหายในคดีคุณแตงโม เพื่อจะขอเอาโทรศัพท์
หรือข้อมูลมาปล่อยทางโซเชียลมีเดีย ใครนะ ทนายเดชาว่าพูดถึงใครนะ ใครอะ
คนที่สองเป็นยูทูบเบอร์ชอบร้องเรียน มีหน้าที่นำข้อมูล
จากคนที่หนึ่งเมื่อกี้เนี่ยมาเผยแพร่ประชาสัมพันธ์
นอกจากนี้ยังพูดว่าหากเปลี่ยนทนายแล้ว มาใช้บริการตัวเอง
จะทำให้แม่ของคุณแตงโมได้เงินมากกว่า สามสิบ ล้าน
อ้างว่าหลักฐานเรามีเยอะ ทยอยปล่อยทุกวันเพื่อให้มีพื้นที่สื่อ ไม่ดำเนินการอะไร ค่ะ
ยังไม่หมด ทนายเดชาพูดถึงคนที่สาม อ้างตัวเป็นหมอผี
ใครอะ ชอบเกี่ยวข้องกับศพ และจะอ้างว่ารอยแผลของคุณแตงโม
ถูกมีดกรีดจนเลือดไหลหมดตัวเป็นคดีฆาตกรรมชักชวนให้คนที่สอง
มาร่วมในการค้นหาความจริงว่าเป็นคดีฆาตกรรม อืมคนนี้เนี่ยนะ
ทนายเดชาบอกว่าพยายามชักชวนคุณแม่คุณแตงโมโน้มน้าวให้เชื่อว่า
ทนายเดชาเป็นคนไม่ดีชอบเข้าข้างตำรวจไม่เข้าข้างคนตาย
เอาล่ะนักสืบโซเชียลบ้าง นักสืบโซเชียลนะครับตามแกะรอยว่า
คล้ายกับภาษาของบางแจ๊กราชาไฮเดอร์ตรงไหนอะ ไป จับพิรุธภาษาที่ใช้พูดถึงบุคคลต่างตรงไหนอะพี่ เบิร์ต
จากนั้นก็มีการโพสต์ขอเปิดเพจเพื่อเปิดโปง ขณะที่บางแจ๊กก็บอกถึง
สงสัยนี้ว่าไม่มีเหตุผลที่ที่เขาจะทำแบบนี้แล้วก็ไม่มีใครส่งข้อมูลให้เขาอย่างแน่นอน
ไม่ว่าจะเป็นแม่หรือทนายเดชาก็คงไม่ส่งให้เขามั้ง นะฮะ นี่คือข้อสังเกตของชาวเน็ตครับคุณผู้ชมครับ